เอาผัวไปเถิดเอาผัวไปเถิดเอาผัวไปเถิดเอาเอาผัวไปเถิดร้องมาขนาดนี้เป็นเพลง
ฮิตของคุณแม่ลำยองน้องหินห่าวคุณผู้ชมค่ะบอกเลย
หมอลำซิ่งตัวตึงเอวหวานคนนี้ ความสามารถไม่ธรรมดาแต่ว่าอยู่ดีๆ ไม่วายโดนพุ่งเป้า
เธอแม่ลำยองเป็นนักร้องถังแตกหรือเปล่า
อบขอเงินชอบขอของแฟนคลับ
จนตอนนี้ทำเขาเดือดร้อนไปทั่วหมดแล้ว
แต่ว่าในคำใบ้เนี่ยเขาบอกว่าชื่อเล่นอยู่บนฟ้า
ฟ้าก็ต้องเป็นแบบเป็นฟ้า

เรารู้จักพี่ลำยองคือชื่อลำยอง

นกก็อยู่บนฟ้าแล้วมันเข้าล็อกเลย เขาเหรอเธอ

หลายคนก็สงสัยเปิดประเด็นมาขนาดนี้

นักร้องลูกทุ่งคนสวยถังแตกไขขอเงินแฟนคลับ

ว่ากันว่าชื่ออยู่บนท้องฟ้าก่อน

หวยมันดันไปออกที่พี่ฝนธนสุนทร จนต้องออกมา ฝนก็ฝนไงฝนฟ้า

พี่ฝนเขาจะถังแตกอะไรทำมาหากินทุกวันคิวคอนเสิร์ตเขายาวแน่นไปถึงสิ้นปี
แต่ประเด็นดังกล่าวค่ะพวกเราก็คิดว่าจะจบไปแล้วนะแต่ ก็มีอีกหนึ่งคนที่หวยดันไปตกที่เธอนั่นก็คือ ค่ะ
พี่นกลำยองหนองหินห่าว ชื่อบนฟ้าเหมือนกันเลยชื่อนก ซึ่งล่าสุดค่ะเจอตัวพี่นกลำยองนะคะ
ก็ได้เล่าให้ฟังว่าข่าวนี้ได้ยินมาเหมือนกันแล้วก็ยืนยันว่าถึงแม้เธอชื่อของพี่เนี่ยจะอยู่บนฟ้า
แต่ชื่อในวงการก็คือลำยองมันไม่ได้อยู่บนฟ้าเลยจ้ะ
อีกอย่างของแฟนคลับเนี่ยไม่มีนะมีแต่แฟนคลับเนี่ยมาขอของจากพี่
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่นกลำยองกันนิดนึงค่ะ
ส่วนมากมีแต่คนมาขอลำยองค่ะ แอดมินเพจนกลำยองจนทุกวันนี้ มีแต่คนยากคนจนค่ะเต็มเลย
แต่ถ้าจะให้เราไปขอแฟนเพลงเราไม่มีเพราะว่าภาพเรามันไม่ได้คนอย่างนั้นด้วย
เราก็เลยไปคอมเมนต์นะเราไปคอมเมนต์ในเพจเราบอกว่า เออรอดตัวไป
เพราะว่าไม่เคยขอแฟนคลับมีแต่แฟนคลับมาขอมีแต่แฟนคลับมาขอ

พี่ไม่เคยขอของใครเนี่ยพี่มีแต่ให้เท่านั้น
ก็คงต้องรอดูต่อไปแล้วล่ะว่าคำใบ้ที่ว่าเนี่ยจะเป็นใคร
หรือจริงอาจจะไม่มีใครเลยก็ได้
หรือว่าจริงมันจะมีอยู่คนนึง

เออแซวเล่นเออ
ได้ข่าวว่าทุกวันนี้โดนช่างภาพไถเป็นว่าเล่นเลยแจ๊กกะลีนอะ